จะมีการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจอย่างไรจะมีการยกเลิกสารต่ออย่างไรกันบ้าง
แต่ว่าทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์รวมทั้งหน่วยงานด้านเศรษฐกิจของไทยก็เห็นตรงกันนะครับว่า
เราควรจะไปเร่งเจรจารวมทั้งใช้โอกาสนี้ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ควบคู่ไปกับการสร้างความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจเพราะว่าแผนที่เรามีอยู่นั้นอาจจะรองรับได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ยุทธศาสตร์ชาติที่รัฐบาลวางแผนไว้ในระยะยาว ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้า
ทั้งการสร้างความมั่นคงด้านเศรษฐกิจ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการ
นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาและเสริมบุคลากร การปรับสมดุลพัฒนาบริหารจัดการภาครัฐ
เน้นสร้างวินัยการเงินการคลังและลดการขาดดุลงบประมาณ
ยุทธศาสตร์ทั้งหมดนี้เป็นการปูทางเพื่อยกระดับประเทศ ควบคู่กับการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
ซึ่งจะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้เต็มศักยภาพที่ร้อยละห้า
แต่ หก ยุทธศาสตร์นี้จะทำให้ไทยมีภูมิคุ้มกันรองรับความผันผวนของเศรษฐกิจโลกได้เพียงแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น
โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจของประเทศมหาอำนาจที่อาจเปลี่ยนไป
ภายใต้การบริหารงานของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐ
แม้ว่าไทยจะมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หนึ่งล้านแปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ
สูงถึง สาม เท่าของหนี้เงินตราระหว่างประเทศ
สามารถรองรับความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนได้
แต่จำเป็นต้องหามาตรการอื่นมาเสริมความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจด้วย
สิ่งที่เราคิดว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งต่อไปในในในปีหน้าเนี่ย
เราก็คงจะต้องสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้เราโตได้
อย่างที่เราคิดคาดกันไว้สามกว่า

แต่ทางนโยบายก็อยากจะให้เราโตได้เต็มศักยภาพ
ล่าสุดรัฐบาลได้เตรียมแผนการเจรจาทางการค้ากับสหรัฐไว้แล้ว
เข้าไปเจรจาการค้าและพัฒนาสินค้าที่มี
เพิ่มมูลค่าให้ตรงความต้องการของตลาดโลก
พร้อมกับหาช่องทางการส่งออกในตลาดใหม่
เพื่อทำให้ภาพรวมการส่งออกในปี สองพันห้าร้อย

ขณะเดียวกันจะเร่งการลงทุนของรัฐวิสาหกิจที่เฉลี่ยปีละ สามถึงสี่ แสนล้านบาท
แต่ปัจจุบันเบิกจ่ายได้เพียงร้อยละเจ็ดสิบของงบลงทุน
เพื่อผลักดันให้เอกชนลงทุนตาม
รวมทั้งกระตุ้นการบริโภคในประเทศ
เช่นเดียวกับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ที่มองว่า
ในระยะสั้นและกลาง ภาครัฐต้องให้ความสำคัญกับนโยบายทางด้านการค้า
ด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการทำการตลาดและการผลิต
เสริมนวัตกรรมผ่านนโยบาย สี่จุดศูนย์
เพื่อลดผลกระทบจากมาตรการกีดกันทางการค้าของจีนและสหรัฐ
เพราะหากจีนชะลอตัวลงร้อยละหนึ่ง
จะฉุดให้เศรษฐกิจไทยลดลงอย่างน้อยร้อยละ หนึ่งจุดห้า
เพราะจีนคือประเทศคู่ค้าสำคัญของไทย
ขณะที่ภาคธุรกิจต้องป้องกันความเสี่ยง

และภาคธนาคารจะต้องดูแลไม่ให้เกิดหนี้เสียในกลุ่มธุรกิจเหล่านี้
ไม่ให้หนี้ครัวเรือนสูงจนเกินไปด้วย
ธุรกิจส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการป้องกันความเสี่ยง

แต่นักวิชาการเตือนว่าไทยควรระมัดระวัง
เพราะหากเศรษฐกิจสหรัฐไม่สามารถฟื้นตัวได้ตามที่คาดไว้
ก็มีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกขึ้นอีกครั้ง
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวเทราทีวีรายงาน